ดิฉันมีความคืบหน้าคดีกำนันนกคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งล่าสุดในอายการสั่งฟ้องกำนันนกคดีสั่งยิงสารวัตรสิวนะคะ
ส่วนอดีตผู้กำกับสนพญาไทยและตำรวจอีกสี่นาย
ที่ให้การช่วยเหลือนั้นไม่สั่งไม่ฟ้องนะคะ
นายประยุทธ์เพชรคุณโคศกสำนักงานอัยการสูงสุดค่ะ
วันนี้ได้เปิดเผยบอกว่าอายการมีความเห็นสั่งฟ้องกำนันนก
คดียิงสารวัตรสิวข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และจ้างวานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะส่วนนายหน่องนายธนันชัยหมั่นมาก
ที่ถูกวิสามันนั้นมีคำสั่งยุติคดี นอกจากนี้มีความเห็นสั่งฟ้องตำรวจ
และพลเรือนเกี่ยวกับปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ซึ่งได้แก่พันธุ์ตำรวจตรีเกียรติศักดิ์สมศุกร์กับพวกและพลเรือน
ยี่สิบสาม คนในข้อหาที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ซึ่งรวม หก คนแรกที่ถูกจับ
ซึ่งเป็นกลุ่มที่ขับรถพากำนันนกหลบหนีและมีการทำลายพยานหลักฐาน
ส่วนพลเรือนก็ โดน ข้อหา สนับสนุนเจ้า พนักงานกระทำความ ผิด ซึ่งรวม ถึงกำนัน นกด้วยนะคะ หรืออาจ จะ ทันกันเพราะมันเยอะ นะครับทางงาน โฆษกเรา มี แต่ละคนถูกข้
อายการ นำตัวผู้ ต้องหาส่งฟ้อง ต่อศาลอาญา คดี ทุจริต และประพฤติ มิชอบกลาง แล้ว กล่าวหา ข้อหาใดบ้างให้ กับทาง สื่อทางเจ้าหน้าที่สามารถแจก เอกสารให้กับทาง ทาง
กำนันนกนั้นถูกฟ้องทั้งสองศาลก็คือศาลอาญาและศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
อายการจะเสนอสารให้นับโทษทั้งสองสำนวนต่อกัน
ซึ่งขึ้นอยู่กับสารใดจะตัดสินคดีใดก่อนนะคะ
อายการมีความเห็นสั่งไม่ฟ้อง
ทั้งห้านายอยู่ในกลุ่มที่พาผู้บาดเจ็บ
ส่งโรงพยาบาลหรือสนับสนุนช่วยเหลือ
แต่ความเห็นนี้ยังไม่เด็ดขาดนะคะ
เพราะว่าต้องนำตัวผู้ต้องหาและสำนวน
สั่งฟ้องวันนี้วันสุดท้ายในการฝากขัง
หากอายการสั่งไม่ฟ้องผู้ต้องหาบางราย
ก็ต้องเสนอเรื่องไปที่ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
พบตรให้มีความเห็นทางคดี

จะส่งต่อให้อายการสูงสุดชี้ขาด

ก็สามารถนำตัวกลับมาดำเนินคดีได้
ภายในอายุความ ยี่สิบ ปีค่ะ
ส่วนผู้กำกับเบิ้มที่เสียชีวิต

อายการไม่ทราบรายละเอียดในประเด็นนี้ค่ะ